ช่วงนี้ไปเอาใจช่วยเจ้าหน้าที่จับหมีควายกันหน่อยนะคะ
เนื่องจากที่มีชาวบ้านเนี่ยเขาไปเจอแบบประจันหน้ากันเลยนะ
กับหมีควายตัวใหญ่นะคะน้ำหนักกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัม
มันมาหากินในป่าไร่อ้อยของชาวบ้านเลยค่ะ
แล้วคือคนก็ตกใจหมีหมีก็ตกใจคนอะเนาะ
มันก็ตะเลิศนะคะแล้วก็มีกระโจนใส่คน
มีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บไปทั้งหมดห้ารายด้วยกัน

แต่ทีนี้ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าจะต้องจับหมีควายตัวนี้ให้ได้
เพราะมันยังคงป้วนเปี้ยนอยู่ในพื้นที่ชุมชน

นี่จังหวะที่มันกระโจนใส่ชาวบ้านห้าคนนะ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะคือโอ้โหมันกลหนวุ่นวายมาก

แล้วหมีควายเนี่ยคุณแรงมันเยอะมาก
มันสู้กับสิงโตสู้กับเสือได้เลยนะ

พื้นที่ที่เจอหมีควายเนี่ยนะคะคือพื้นที่บ้านเทพประธาน
ตำบลบริบูรณ์อำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นค่ะ
นายอนันต์ปิ่นน้อยผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่แปดขอนแก่นบอกว่า
วันนี้เนี่ยมีการกระจายเจ้าหน้าที่ออกไปทั้งสี่ทิศแล้ว
เพื่อตามหาเจ้าหมีตัวนี้แล้วก็ให้ทีมโดรนสี่ชุด
โดรนขึ้นบินหาพิกัดแล้วก็ความเคลื่อนไหว
เมื่อไหร่ที่ได้พิกัดแน่ชัดก็จะส่งทีมยิงยาสลบเข้าไปยิงยาสลบนะคะ
ถ้าจับหมีควายตัวนี้ได้จะต้องเอามันไปตรวจร่างกายดูก่อน
แล้วก็ตรวจสอบว่าหมีควายตัวนี้เนี่ยมันเป็นหมีควายในป่าธรรมชาติ
หรือมันคือหมีควายที่ถูกลักลอบเลี้ยงแล้วหลุดออกมา
อันนี้ต้องตรวจสอบแต่เบื้องต้นคำสั่งที่ชัดเจนก็คือว่า
ต้องจับเป็นเท่านั้นนะคะ
ข้อมูลล่าสุดบอกว่าหมีควายตัวนี้ยังอยู่ในป่าอ้อย
ในพื้นที่บ้านเทพประธานแล้วก็บ้านเทพชมพูค่ะ
นายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นบอกว่า
สำหรับชาวบ้านทั้งห้าคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยตอนนี้ปลอดภัยหมดแล้วนะคะ
ก็มีการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นแล้ว
คุณหมอก็รักษาตามขั้นตอนกันต่อไป
ส่วนเรื่องความปลอดภัยตอนนี้ให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
แล้วก็หน่วยงานในพื้นที่เนี่ยห้ามประชาชนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เข้าพื้นที่เด็ดขาดนะคะ
และห้ามประชาชนใช้ปืนรวมถึงเจ้าหน้าที่ด้วยนะ
ห้ามใช้ปืนยิงหรือทำร้ายหมีเด็ดขาด
ต้องจับเป็นเท่านั้นเพื่อนำหมีกลับคืนสู่ธรรมชาติ
ก็แนะนำชุดปฏิบัติการที่ดูแลเรื่องความปลอดภัย
ให้ใช้ประทัดในการจุดส่งเสียงให้หมีกลัว
ไม่เอาตัวเข้าไปไล่นะให้ใช้เสียงไล่
เพื่อที่หมีมันจะได้เหมือนกับว่าถูกต้อนต้อนกลับเข้าไปในป่าได้

ก็กระจายกำลังกันออกไปกว่าสองร้อยนายนะคะ

ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่แปดขอนแก่นบอกว่า
ช่วงเช้ายังพบความเคลื่อนไหวของหมีควายในไร่อ้อยของชาวบ้าน

แต่ปรากฏว่าหมีมันเดินหนีออกไปจากไร่อ้อย

แล้วก็เดินข้ามถนนไปป่าชุมชนผาสวรรค์แล้วค่ะ

บ้านหนองย่าปล้องในตำบลดงลานนะคะ
ก็มีการใช้พารามอเตอร์ขึ้นบินเลยนะคะ

ก็เห็นว่ามีฝูงวัวของชาวบ้านเนี่ย
วิ่งหนีฝูงแตกกระเจิงด้วยค่ะ
ก็อาจจะเป็นจังหวะที่ไปเจอเข้ากับหมีก็เป็นไปได้นะคะ

ตรงจุดที่เจอวัววิ่งแตกระจายเนี่ยนะ
มีรอยเท้าแล้วก็ร่องรอยการเดินของหมีควายด้วย
ก็เลยคิดว่าน่าจะเข้าใกล้มาแล้วล่ะ

เชื่อว่าน่าจะยิงยาสลบเจ้าหมีควายตัวนี้ได้นะคะ